ที่หนึ่งเรื่องราวนะคะเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาก็แชร์กันมากเลยทีเดียว
เรื่องราวที่ใช้ชื่อคลิปบอกว่า โอ้โห ถนนบายพาสภูเก็ต
ขับรถแบบนี้ดูกันเองดีหรือเปล่าเป็นข้าราชการด้วยไปดูกันค่ะ หือ
เปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็อย่างที่เห็นโอ้โหขับปาดไปปาดมาซิกแซค
แล้วก็จี้เข้าไปหาท้ายรถที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ
ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ได้บันทึกภาพจากโทรศัพท์มือถือโดยคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าถนนบายพาสภูเก็ตดูกันเอาเองนะครับ
คนขับเป็นข้าราชการขับรถไม่มีวินัยเลย
คือในคลิปเนี่ยจะมีเสียงของคนขับคนขับขี่จักรยาน จักรยานยนต์ ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงที่นั่งซ้อนมาด้วยเนี่ยนะฮะ พูดเลยโอ้นี่มันตำรวจนี่ ค่ะ
พูดแบบนี้นะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า อ๋อค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้เขาบอกว่าคนภูเก็ตเห็นแล้วนึกออกว่าเป็นใคร
คือรู้ว่ารถนี้ใครขับอะนะฮะคลิปนี้นะครับมีคนภูเก็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่บอกว่าเคยเจอรถเก๋งคันดังกล่าว ซึ่งคนขับคือนายตำรวจยศพันตำรวจโทรายหนึ่ง
ซึ่งเคยมีปัญหากับคนขับรถของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
เรื่องการจอดรถในที่ห้ามจอด อันนี้ เกิดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ค่ะ
ปัจจุบันตำรวจคนดังกล่าวมีตำแหน่งช่วยราชการอยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
แต่มีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
แล้วก็ชาวภูเก็ตนะคะก็มักจะเจอเหตุการณ์ประหลาดของนายตำรวจคนนี้ในชุดตำรวจเต็มยศเป็นประจำเลยนะคะ
ก็ยอมรับว่าเห็นคลิปนี้แล้วแต่ว่ายังเห็นเลขทะเบียนไม่ชัด
แล้วก็ยี่ห้อแล้วก็สีของรถเก่งคันดังกล่าว

ที่กองบังคับการตำรวจภูธรพังงาจริง
ผู้บังคับบัญชาของตำรวจคนนี้แล้วนะคะ
เพื่อที่จะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถ้าตรวจสอบแล้วว่าใช่ทะเบียนใช่ถูกต้องผิดจริง
ก็จะดำเนินการทางวินัยต่อไปค่ะ

แต่ว่ายี่ห้อรถสีรถก็น่าจะพอตอบได้บ้างนะครับ